เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
คุณตาวัยหกสิบแปดป่วยเป็นอำมพลึกนะคะ
อยู่ดีเนี่ยก็ตกลงไปในคลองน้ำหลังบ้าน
พอช่วยขึ้นมาตามตัวคุณตาเนี่ยมีบาดแผลเต็มไปหมดเลย
ใกล้แถวนั้นก็เจอไม้เท้าเจอกองเลือดอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปทุมธานี
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะใครเป็นคนทำร้ายคุณตาแบบนี้
ตอนแรกที่เรานำเสนอข่าวไปเนี่ยคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยอะนะ
ก็คืออดีตภรรยาของคุณตาคือเขาแยกกันอยู่เขาเลิกกันนานแล้ว
แต่ว่าลูกสาวของคุณตาเนี่ยพาคุณตาไปฝากให้ภรรยาคุณตาที่เลิกกันแล้วเนี่ยนะ
ดูแลเพราะลูกสาวต้องทำงานครับทีนี้คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอดีตภรรยาเป็นคนทำหรือเปล่า
วันนี้อดีตภรรยาออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราว่าไม่เกี่ยว
ไม่ได้เป็นคนทำร้ายนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
ตำรวจภูทรสามโคกได้รับแจ้งเขาก็ไปกับกู้ภัยกู้ชีพ
ช่วยคุณตาคนนี้ค่ะอายุหกสิบแปดแล้วเป็นอำมพลึกนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าเห็นคุณตาตกลงไปในคลองน้ำหลังบ้าน
ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีพอช่วยคุณตาขึ้นมา
แล้วตามตัวคุณตาเนี่ยคุณผู้ชมที่หน้าที่คาง
มีแผลเหมือนกับถูกของแข็งทุบตี
โดยเฉพาะที่เบ้าตาค่ะเป็นแผลใหญ่เลยนะคะ
อาการหนักอาการสาหัสก็นำตัวคุณตา
ส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีตำรวจไปตรวจสอบแถวนั้น
ใต้ต้นไม้มีไม้เท้าแบบสามขาของคนพิการอยู่
แต่ว่าเปื้อนเลือดแล้วก็มีกองเลือดด้วย
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนำไปตรวจสอบ
ลูกสาวของคุณตาบอกว่าพ่อเนี่ยเป็นอำมพลึก
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ปกติพักอยู่กับลูกชายอีกคนที่รังสิต

ก็เลยเอาพ่อมาฝากให้กับแม่ช่วยดูแลเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา
ลูกสาวบอกว่าพ่อกับแม่จริงแล้วหย่ากันไปนานแล้ว
แต่ก็เห็นว่าไม่มีใครดูแลก็เลยเอามาฝากกับคุณแม่ไว้
คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
ไม่คิดว่าจะเยอะไงทุกคนก็โทรไปเมื่อเช้าตั้งหลายคนก็คิดว่าเออ ยังคงไม่ เป็นเยอะไม่รู้ไป ลงน้ำ ตอนไหน

ไม่ลงกับ พี่ไม่อยากพูดอะไรมากเลยกับแม่ดิ
แล้วก็หลังเกิดเหตุนะคะตอนที่ช่วยคุณตาขึ้นมาเนี่ย

ข่าวเบื้องต้นบอกว่าเหมือนกับอดีตภรรยาของคุณตา

แล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าโวยวายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ไปเจอคุณยายอดีตภรรยาของคุณตาก็อยู่ที่บ้านกับลูกชายอีกคนหนึ่งนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็ขอพูดคุยสอบถามด้วย คุณยายซึ่งอายุหกสิบหกปีแล้วนะครับ
บอกว่า เมื่อวานนี้ก็มีตำรวจเรียกไปสอบปากคำก็ไปพร้อมกับลูกชาย
ให้ข้อมูลกับตำรวจเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนทำอะไรตาเลย
ไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำด้วยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตาเนี่ยตกลงไปในคลองตอนไหน
ลูกชายก็ไม่ได้ทำเพราะเขาเนี่ยเป็นคนมาบอกเองว่าพ่อจมน้ำอยู่
คุณยายบอกว่าที่ผ่านมาหย่าร้างกับคุณตามาสามสิบกว่าปีแล้ว
ถ้าจะคุยกันก็มีแค่เรื่องหาข้าวหาปลาให้กินเรื่องอื่นแทบไม่เคยคุยกัน
ส่วนเหตุผลที่ยอมให้ลูกพาพ่อมาฝากดูแลที่บ้าน
ก็เพราะเห็นว่าเห็นแก่ลูกลูกต้องทำงาน
แต่ว่าอดีตสามีหรือว่าตาเนี่ยนะทำอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด
อันนี้ยายบอกเข้าห้องน้ำก็ปัสสาวะอุจจาระเรียราชไม่เรียบร้อย
ที่ผ่านมายอมรับว่ามีดุด่าอดีตสามีบ้าง
แต่ไม่เคยทุบตีรุนแรงอะไรไม่เคยทำให้ถึงขั้นเลือดตกยางออก
เพราะว่าสามีเขาก็ไม่แข็งแรงต้องใช้ไม้ค้ำยัน
กระแสข่าวที่ออกไปที่บอกว่าโอ้โหวันเกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจมาถึงยายนี่เมาโวยวายอะไรไปหมด
อยู่แถวที่คุณตาเจ็บอยู่เนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริง

แม่แม่ป่าลงน้ำเขาก็เข้าซ่วมเนี่ย
เขาจะไปขี้ฉันก็เดินไปดู

ลากที่เราเอาไม่ไหวเราถามมึงลงมาทำไมมึงก็ไม่ตอบ

มีบาดแผลไม่รู้ถูกอะไรเขารับประจำเลยเรื่องเดินจะล้มอยู่เรื่อยน่ะ
ฉันไม่สนใจปล่อยตามเรื่องโตๆกันแล้ว
ฉันว่าที่ลงน้ำสงสัยจะเอื้อมไปเทเยี่ยว
แล้วเจ้าคงจะพลิกไปยังไงแล้วก็ไม่ร้องเรียกให้เราได้ยิน
อืม เนี่ยเราสงสัยว่าเพราะว่าเจอกระบอกเยี่ยวไง
ไม่มีสาบานที่ไหนได้ไม่มีไม่เคยไล่ตีเลย
ย่องแย่งเขาตายไปแถบ
คน อันอันนี้อะค่ะปัญหานี้อะค่ะที่คุณยายไม่ไม่ไม่พอใจ
แล้วก็ไปเก็บล้างเอา ที่เอาขี้ใส่โอ่งน้ำทั้งนั้น
ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไง เราก็ไม่ได้เมาไม่ได้กินด้วย
กินก่อนวันเกิดเหตุกินจริงนานเรากินทีสองทีนะ
มันได้กินกลุ่มเดินไปอย่างคนอื่นไม่มี
ยายบอกนานกินที

แล้วคุณยายรู้มั้ยชาวบ้านในพื้นที่เขาก็สงสัยยายกันนะ
เขาก็สงสัยยายกันเยอะอะค่ะแต่ยายก็ยืนยันว่ายายไม่ได้ทำนะ
ทีนี้ทางคดีความตำรวจสพสามโคกบอกว่าอยู่ระหว่างรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากเจ้าหน้าที่นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามไปที่แพทย์โรงพยาบาลปฐุมธานีที่รักษาอาการบาดเจ็บของคุณตาอยู่
คุณหมอบอกว่าแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย มาดูอาการล่าสุดนะคะเดี๋ยวฟังเสียงคุณหมอดู
เท่าที่ซักประวัติจากคุณลุงว่าที่โดนใช้อาวุธอะไร คุณลุงก็บอกว่าเป็นไม้ค่ะ
ลักษณะเหมือน เหมือนเป็นบาดแผลฉีกขาดขอบไม่เรียบแล้วก็แผลค่อนข้างสกปรกพอสมควรค่ะ
ของคุณตาตอนนี้ก็คือจะมีแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้านะคะ ตรง เหนือคิ้วทั้งสองข้าง ตรงบริเวณดั้งจมูกตรงคางหลายแห่ง
ซึ่งได้รับการเย็บจากห้องฉุกเฉินมาแล้ว อ่าของแล้วก็ของตาข้างซ้ายที่ ตรวจพบก็คือระดับการมองเห็นของคุณลุงมอง
เห็น ได้แค่แสงให้บ้างไม่ได้บ้างไม่แน่นอน แต่ที่พบก็คือมีเลนส์แก้วตามันเคลื่อนออกมา แต่ว่าตาไม่ได้แตกหรือว่าหลุดออกมานะคะ
ก็วันนี้ก็จะต้องไปทำผ่าตัดเนื่องจากว่าคุณตามีอาการปวด อาจจะมีภาวะต้อหินแทรกซ้อนจากภาวะที่เลนส์แก้วตามันเคลื่อน
จากที่คุณหมอบอกก็หนักนะคะหมอที่ผ่าตัดให้คุณตาเนี่ยบอกว่าหมอไม่รับรองการมองเห็นของดวงตาข้างที่เจ็บด้วยนะ
เพราะคุณตาอายุเยอะแล้วไงก็จะมีเรื่องของภาวะความดันของดวงตาอาการเลนลูกตาเคลื่อนอาการเลือดออกที่ด้านหลังของลูกตาค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าพอผ่าตัดเสร็จ ตาดวงตาของคุณตาเนี่ยจะมองเห็นได้ขนาดไหนจะมองเห็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เพราะว่าเหมือนที่คุณหมอบอกอาจจะถูกไม้ฟาดเข้าที่หน้า ครับ
ก็ต้องให้ตำรวจไปตรวจสอบต่อนะว่ามันสืบเนื่องมาจากการพลัดล้มลงไปตกบ่อน้ำหรือว่ามีใครทำร้ายอะไรคุณตาก่อนนะครับ